มวยไทยรุ่นใหญ่โตโยต้ามวยไทยลีก
รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมพลอยแดงไทเกอร์มวยไทย
บุกฟาดกับพยัคฆ์เพชรเพชรจินดา รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม
พญาเสือสิทธิ์ครูดอย ดวลหมัดกับ
ศิลาเล็กสอเอกอรุณรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
ปานเพชรพลดอนยิมซัดกับพยัคฆ์ดำ
หมอภูวนารุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม
รอยทักษิณนอนนาคสินอัดกับ

คู่ปิดท้ายรายการนำโชคสอเฮงเจริญ
ลุยแหลกกับคมเพชรฆาตสจเล็กเมืองนนท์
ศุกร์ที่ หก มกราคมนี้ สิบหกนาฬิกา

รัวหมัดแทงเข่าน็อกคาเวที